คนโทน้ำอภิเษกจากทั่วประเทศถูกเชิญมาที่วัดสุทัศน์เทพวราราม
เพื่อจัดทำพิธีสำคัญนะครับโดยตามความเชื่อวัดสุทัศน์เทพวรารามนั้น
ถือว่าเปรียบเสมือนเป็นเขาพระสุเมนซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลครับ
จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์
ในการพระราชวิธีบรมราชาพิเศษติดตามจากรายงานครับ
วัดสุทัศน์เทพวรารามพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร
ถือเป็นวัดแรกแห่งราชวงศ์จักรี
เนื่องจากเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
พระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้น
โดยเลือกชัยภูมิที่ตั้งไว้ณใจกลางกรุงเทพมหานคร
พร้อมการออกแบบให้วัดแห่งนี้เสมือนดั่งสวรรค์ชั้นดาวดึง
มีพระวิหารหลวงเปรียบเสมือนเขาพระสุเมนซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาล
รายล้อมด้วยระเบียงคดสัญลักษณ์แทนกำแพงจักรวาล
นอกจากนี้ภายในพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์
ยังเป็นที่ประดิษฐานพระศรีศักยมุณีพระพุทธรูปสำริดอันศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองอีกด้วย
ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า
พระอารามหลวงวัดสุทัศน์เคยเป็นสถานที่ทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบของรัชกาลที่เก้า
และในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
วิหารหลวงแห่งนี้ยังถูกใช้เป็นสถานที่
สำหรับรวมน้ำอภิเษกจากทั่วประเทศ
ในการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์อีกครั้งหนึ่ง
มูลเหตุสำคัญสองประการนี้
คือเป็นวัดต้นจักรีบรมราชวงศ์
มีพระประธานศักดิ์สิทธิ์และมีองค์ประกอบต่างๆมากมาย
รวมกับใกล้ศาสนสถานซึ่งเป็น โบสถ์พราหมณ์
ซึ่งมีเทพเจ้าสามองค์
พิธีต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้

จึงได้มีการเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
มาประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่นี่
โทน้ำอภิเษกจำนวนทั้งสิ้นแปดสิบหกใบอันประกอบด้วย
คนโทน้ำอภิเษกเจ็ดสิบเจ็ดใบซึ่งตักมาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
แหล่งน้ำทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด
และน้ำศักดิ์สิทธิ์จากหอศาตราคม
ในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร
จำนวนหนึ่งแหล่งน้ำซึ่งผ่านพิธีพลีกรรมมาแล้ว
ได้ถูกเชิญมายังมณฑลพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์
จัดวางไว้ที่หน้าพระศรีศากยมุณีพระประธานพระวิหารหลวง
วัดสุทัศน์เทพวรารามโดยมีสมเด็จพระสังฆราช
และนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
ภายหลังพิธีเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์เสร็จสิ้น
คนโทน้ำอภิเษกทั้งแปดสิบหกใบ
จะถูกเชิญโดยริ้วขบวนจากวัดสุทัศน์เทพวราราม
สู่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อรอนำทุนกล้าวทุนกระหม่อม
ถวายในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ